คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของประเพณีโบราณหาดูยากกันบ้าง
หลายประเพณีเขาก็สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
วันนี้รวบรวมมาให้ชมกันเลยค่ะ
ประเพณีโบราณมีหลากหลายเรื่องราวที่คนยุคปัจจุบันอาจไม่เคยเห็นและไม่รู้จัก
วันนี้ตลอดข่าวของเราจะพาไปชมประเพณีโบราณที่หาดูได้ยาก
ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันครับ
มาเริ่มกันที่ประเพณีโบราณอย่างโลชิงช้าของชนเผ่าอาข่า
ประเพณีโลชิงช้าของชนเผ่าอาคา
ซึ่งการแกว่งชิงช้าที่เราเห็นอยู่นี้ชาวอาคาเรียกว่าพิธีโจมา
โดยพิธีโลชิงช้าถือเป็นงานเทศกาลปีใหม่ของชาวอาคา
จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายน
งานนี้จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการลำลึกถึงเทพิดาอึมซาแยะ
เป็นผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชพันธัญญาหารและถือเป็นเกียรติของสตรี
ซึ่งหญิงสาวชาวอาคาจะใช้เวลาทั้งปีเตรียมชุดเพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะ
โดยงานจะมีทั้งหมดสี่วัน
วันแรกคือวันจาแบจะเป็นการเส้นไหว้บรรพบุรุษ
วันที่สองคือวันสร้างชิงช้า
ผู้นำชุมชนจะรวมชาวบ้านมาสร้างชิงช้าและโลชิงช้าแบบนี้
ส่วนวันที่สามก็คือวันล้อดาอาแผ่วเป็นวันเลี้ยงฉลอง
แล้ววันที่สี่คือวันสุดท้ายคือวันจาซา
ในวันนี้จะมีการโล้ชิงช้าจนตะวันตกดินและเก็บข้าวของที่นำมาประกอบพิธี
และนี่ก็ถือเป็นพิธีโบราณของชาวอาคาที่หาดูได้ยากมากๆเลยแหละครับ
ไปอีกหนึ่งประเพณีโบราณที่สร้างความฮือฮา
เพราะมีสาวเกิดอาการของขึ้นกลางงานกับประเพณีรำผีมอน
พิธีรำผีมอนนี้คนมอนจะจัดพิธีนี้ขึ้นทั้งหมดสองกรณีด้วยกัน
ได้แก่ หนึ่ง. จัดขึ้นเพื่อบูชาและพบปะกับวิญญาณผีบรรพบุรุษที่คอยปกปักรักษา
จัดขึ้นเมื่อมีการผิดผีต่างเกิดขึ้น
อย่างในพิธีที่เราเห็นในคลิปก็คือพิธีประจำปีที่จัดขึ้นเพื่อบูชาวิญญาณผีบรรพบุรุษ
โดยจะมีการจัดโต๊ะหมู่บูชาถวายอาหารขาวและหวาน
มีการบันเลงเพลงผ่านเครื่องดนตรีปี่พาดมอน
ซึ่งจะมีแม่หมอคอยสวดทำพิธีเชิญเหล่าบรรพบุรุษ
จากนั้นจะใช้ผ้ามาห่มร่างทรง
ซึ่งผ้านั้นจะเป็นสื่อกลางที่ใช้เรียกวิญญาณบรรพบุรุษให้มาประทับร่างนั่นเอง
เมื่อท่านมาประทับร่างทรงก็จะมีอาการอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
จากนั้นร่างทรงที่โดนประทับร่างก็จะให้ผีบรรพบุรุษทำนายทายทักเรื่องต่าง
เช่นฝนฟ้าอากาศเรื่องราวดีร้ายและเสี่ยงทายเป็นต้น
นี่หลากหลายประเพณีที่ทำสืบทอดต่อกันมาก็อาศัยคนรุ่นใหม่นั้นสืบสานกันต่อไปด้วยนะคะ